คุณผู้ชมเคยเห็นทุเรียนผลใหญ่ที่สุดหนักกี่กิโลครับ
ผู้หญิงคนนี้โพสต์ว่าทุเรียนในสวนของเธอหนักสิบสามกิโลกรัม
แทบจะอุ้มโชว์ไม่ไหวเลยครับ
ตาชั่งเข็มมันจะตีกลับแล้วมันจะน็อกรอบแล้วฮะ
นี่ครับเป็นทุเรียนหมอนทองน้ำหนัก สิบสามจุดเจ็ด กิโลกรัม

คุณนิรชาคลองทรัพย์ครับ
เจ้าของโพสต์ชาวอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขัน
เล่าบอกว่าครอบครัวเธอเนี่ยจะปลูกแบบนี้อยู่แล้ว
คือปลูกทุเรียนแซมในสวนมะพร้าว

ทุเรียนต้นนี้มีอายุมากกว่าสิบสองปี
ปกติทุกลูกจะมีน้ำหนักไม่เกินห้ากิโลกรัม
แต่ปีนี้เนี่ยนะครับมีลูกนี้แหละที่มันผิดปกติ

คนเห็นก็โอ้โหฮือฮากันใหญ่

ผลทุเรียนจะมีน้ำหนักมากถึงสิบสี่กิโลกรัม
แต่เจ้าของโพสต์คาดว่าทุเรียนหนักขนาดนี้เนี่ย
ไม่มีแน่ในบางสะพานเนี่ย
บางสะพานน้อยเนี่ยมีบ้านฉันนี่แหละแน่นอน

แต่กลับกลายเป็นเรื่องแปลกที่ทุเรียนของครอบครัวเธอ
โอ้มันมีน้ำหนักมากมายขนาดนี้
เขาเก่งนะเขายกไหวอย่าหล่นแล้วกันนะคะเนี่ย